รัฐบาลเขาเยียวยาหลายส่วนแล้ว
ตอนนี้มาถึงส่วนที่เป็นของผู้ปกครอง
คือเยียวยาผ่านโรงเรียนมา สองพัน บาท

ผู้ปกครองเอาหลักฐานมาขับรถเข้ามา
ก็ได้ตังค์สองพันบาทกลับบ้านไป

คือโรงเรียนจิระศาสตร์วิทยา
มอบเงิน สองพัน บาทให้กับผู้ปกครองของนักเรียน

เตรียมเอกสารหลักฐานมาให้พร้อม
แล้วก็ขับรถเข้าไปรับเงิน
ชุดการเรียนแล้วก็นมโรงเรียนได้เลย
โอ้โหเจ๋งจริงนะฮะ

หมดแล้วก่อนที่จะมาปฏิบัติหน้าที่
และต้องสวมถุงมือต้องใส่หน้ากากอนามัย
ทุกคนจะไม่สัมผัสถูกตัวผู้ปกครองอย่างแน่นอน

จะแบ่งวันตามชั้นของนักเรียนเพื่อลดการแออัดนะครับ
แล้วก็หลีกเลี่ยงการแพร่ระบาดของโรคด้วย
ซึ่งจะมอบเงินไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ สิบสอง กันยายนนี้นะครับ
โดยจะให้ผู้ปกครองมารับเงินอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวัน
โอ้โหดีจริงแบบ นี้นะโรงเรียนไหนจะเอาไปเป็นแบบอย่างนะ ฮะ

อืม เอาแล้วไม่ต้องโอนเงินเหรอบางบางโรงเรียนเขาสามารถโอนเงิน

ก็ แล้วแต่ ฮะ ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละโรงเรียน นะครับ